น้ำใจน้องพี่สีชมพู
ทุกคนไม่รู้ลืมบูชา
พระคุณของแหล่งเรียนมา
จุฬาลงกร
ขอทูลขอเทิดพระนามไทย
พระคุณแนบไว้นิรันดร
ขอองค์พระเอื้ออาทร
ดังพรคุ้มครอง
นิสิตพร้อมหน้า
สัญญาประกอบ
พอดีทุกอย่างต่างปอง
พยองพระเกียรติเกริกไกร
ขอตราพระเขี้ยวยังยืนยง
นิสิตประสงค์เป็นธงชัย

ไทย เชิดชัยชโย
ก็ย่างคิดของคุณ
สัญญาพระพร
ความดีทุกอย่างต่างปอง
พยอมพระเกิดไกล
ขอตราพระเกี้ยวยังยืนยง นิสิตประสงค์เป็นธงชัย
ถาวรยศอยู่คู่ไทย เชิดชัยชโย
โปรดติดตามตอนต่อไป